คุณผู้ชมย้อนนึกลงไปในสมัยที่เราเป็นนักเรียนกันหน่อย
หรือว่าเด็กน้องที่ดูอยู่ตอนนี้ต้องเคยมีประสบการณ์เรียนทีไร

บางคนก็อาจจะเผลอหลับไป
แต่ถ้าเกิดว่าเผลอหลับไประวังจะเจอวิธีการปลุกเหมือนคุณครูคนนี้ค่ะ
คุณตอนนี้หูดับกันไปแล้วไม่ได้ยินอะไรเลยใครอยากหลับหลับไปเลยครูบอกเดี๋ยวครูเนี่ยปลุกเองเห็นแบบนี้ก็คิดว่าเอ๊ะน้องเขาน่าจะตื่นนะคุณเห็นไหมเหมือนน้องจะตื่นแต่น้องก็ ไม่ตื่นจ้ะปรากฏ ว่า นอนต่อ ค่ะ นี่คุณเห็นไหมท้ายคลิปครูตีกลองเสร็จปั๊บไม่ตื่นเห รอ โอ้ โห ลุกขึ้นมาเสร็จเฮ้ย อ้าวไม่มีอะไรเพื่อน หัวเราะกันไปเรียบร้อยนอนต่อ เออ
งั้นเดี๋ยวคุณครูน่าจะไปรัวกรองใส่ใกล้อีกนะดูซิว่าจะหลับลงหรือเปล่า
แต่อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวที่คุณครูเขาแกล้งเนาะหยอกกันนะคะขำในโลกโซเชียลที่เอามาฝากกันนะจ๊ะ
จริงแล้วเนี่ยครูกับนักเรียนเขาสนิทกันก็เนี่ยน่าจะเป็นอยู่ในชมรมวงโยธวาทิตหรืออะไรแบบเนี้ย
แล้วเวลาซ้อมพักเด็กชอบแอบหลับ
เออเนี่ยแก๊งวงโยยังเป็นอย่างนี้เวลาเขาซ้อมมากเขาง่วงเขาหลับกันใช่ไหม
บางคนนี่ฉีกฉับแกล้งวางใส่เพื่อน หูชาเลยค่ะ